โมงครึ่งแล้วนะครับติดตามข่าวคราวกันต่อนะครับ
เรื่องราวของข้าราชการรับเงินรับสวยกันบ้างครับ
ข้าราชการคนนี้เนี่ยจริงเขาก็มีหน้าที่พวกเก็บภาษีโรงเรือน

แต่ทีนี้ก็มีการเรียกสูงเกินกว่าความเป็นจริง
แล้วมีภาพเลยผู้เสียหายเนี่ยเอาเงินมาให้
หลังจากนั้นก็รับเงินไว้จนท้ายที่สุดเนี่ยถูกรวบตัวได้นะคะ
นี่แหละคุณผู้ชม ภาพมันฟ้องนะครับ

ผู้เสียหายกำลังมอบเงินให้กับสิบโทนัทพัฒน์เนินแฝก
เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงานอบตแพรกหนำแดง
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
หลังจากนั้นเขาลุกเดินออกไปไง
เจ้าหน้าที่สองนายนั่งอยู่ตรงนั้น
ก็ตามไปแล้วก็ไปล็อกตัวได้ทันทีนะคะ
โดยข้าราชการรายนี้เขามีหน้าที่คือประเมินภาษีโรงเรือน

ประเมินภาษีสูงกว่าความเป็นจริง
ผู้ประกอบการหลายรายเลยเขาตกเป็นเหยื่อ
เพราะว่าต้องจ่ายเงินให้กับข้าราชการคนนี้
ล่าสุดค่ะนางสิริธรมณีกอบกุลวง
เจ้าของบริษัทสมานทองพาณิชย์รับซื้อของเก่า
ก็ไปร้องเรียนกับทางด้านนายอำเภออำภาวา
คือนายสุคลสุวรรณศักดิ์สิน

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าข้าราชการคนนี้
เขามีพฤติกรรมนะไม่ชอบมาพากล

ถูกประเมินภาษีสูงกว่าความเป็นจริง
โดยเธอเล่าให้ฟังว่าปกติจะเสียภาษีปีหนึ่ง
แต่โดนประเมินภาษีใหม่เป็นปีละสี่แสนบาท
แล้วก็อ้างว่าสามารถจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ

จากสี่แสนที่ต้องจ่ายภาษีใหม่ใช่ไหม
เอาจ่ายแค่หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แต่ต้องมีค่าแลกเปลี่ยนนะ
จ่ายมาเลยใต้โต๊ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายเขาก็ยอม
เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนจับกลุ่มที่ร้านกาแฟ

กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเจ็ด ขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปตรวจค้นต่อที่รถค่ะ

ในรถเจอทั้งอาวุธปืนกระสุนมีดวิทยุสื่อสาร
ก็เลยนำตัวข้าราชการรายนี้ไปสอบสวน

หน้าก็นิ่งเรียบเฉยนะคะ
หลังจากนั้นนายคันฉัดตันเสถียร
ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
ทราบเรื่องรีบไปเลยค่ะ
ไปที่อำเภอไปดูตัวสิบโทนัทพัฒน์
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเรื่องนี้
ต้องสั่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ